นี้หน่อยนะฮะสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาเดินทางไปทำธุรกิจที่ฝั่งเวียงจันทร์ของลาว
จู่มีผู้ชายแปดถึงสิบคนเนี่ยคลุมตัวเขาปิดหน้าเขาไปแล้วเอาตัวเขาไปกักขังไว้อยู่สามวันฮะ
เอากลับมากักขังอยู่ที่ฝั่งเชียงบรายของไทยนี่แหละนะฮะ
ฝ่ายชายหนีออกมาได้ฝ่ายหญิงถูกไปปล่อยอยู่ข้างทาง
สุดท้ายตำรวจกำลังสืบสวนอยู่ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของขบวนการค้ายาหรือเปล่า
ตำรวจสภเกาะช้างเรียกตัวนายสุวัสดิ์พันแตงอายุสี่สิบห้าปีอันนี้เป็นฝ่ายสามีนะฮะซึ่งเป็นชาวสระแก้ว
แล้วก็นางสาวน้ำทิพย์ปะวันเนาอายุ สามสิบ ปี อันนี้ก็เป็นชาวลาวนะฮะสองสามีภรรยากัน
นำตัวมาสอบปากคำเพราะว่าฝ่ายสามีเนี่ยไปแจ้งความว่าถูกคนร้ายลักพาตัวจากฝั่งเวียงจันทร์
พาขึ้นรถปิดตาเดินทางข้ามมาในพื้นที่ตำบลเกาะช้าง
บอกว่า ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมตอนนั้นเดินทางออกไปซื้อเป็ดไก่ที่ตลาดชัยธานีของฝั่งนครเวียงจันทร์
มีผู้ชายแปดถึงสิบคนใช้รถยนต์สามคันประกบเลยครับ
ปิดตาเอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยพาเดินทางบริเวณจุดชมวิวผาบ่องที่ภูชีฟ้าของเวียงจันทร์
ขออภัยของอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงบราย
ลงมาจากรถเขาเห็นมีรถไปรอรับอีกสองคัน
แล้วก็มีการเปลี่ยนรถเนี่ยหลายรอบหลายครั้งเขาก็งงไปหมดถูกปิดตาแต่พอจำความได้
ระหว่างถูกคุมตัวอยู่มีคนร้ายให้บอกว่าเดี๋ยวรอคุยกับหัวหน้าก่อน
คุมตัวอย่างนั้นอยู่สามวันสุดท้ายไม่มีใครมาเจรจา
ต่อมาวันที่หนึ่งมิถุนายนนายสุวัสดิ์พยายามใช้ลวดไขกุญแจมือ
หลบหนีออกมาได้เองแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจครับ
จากนั้นก็พาไปที่บ้านหลังดังกล่าวที่ถูกกักตัวไว้แต่ไม่พบใคร
ต่อมาช่วงบ่ายวันเดียวกันมีชาวบ้านไปเจอภรรยาเขา
เดินอยู่ริมทางที่ร่องน้ำปากทางเข้าหมู่บ้านนาปง
ที่ตำบลโป่งผาก็เลยเอาตำรวจไปรับตัวมานะแล้วก็ไปสอบสวนบอกว่าถูก
ใส่รถเก๋งปิดตาไว้แล้วก็ไปปล่อยตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ
เป็นรองภูมิกับการสภก่อช้างก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ

ว่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไรมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนร้าย
ทำไมถูกอุ้มมีใครร่วมขบวนการบ้าง

ตำรวจปราบรามยาเสพติดต่อไป
เพราะว่าเพิ่งจะมีหมายจับออกมาสองวันก่อน

ทั้งสองคนเนี่ยสองผัวเมียเนี่ย
เหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่านะยังไม่แน่ใจนะฮะ โดยปปสเชียงรายยังตรวจสอบประวัติพบว่าฝ่ายสามีเนี่ยเคยเป็นปลัดอำเภอด้วยแล้วก็ถูกดำเนินคดีเรื่องของการสวมสวมบัตรประชาชนปลอมแล้วก็กำลังหนีประกันตัวไปอยู่ภาคอีสานแล้วข้ามไปมีเมียอยู่ที่ฝั่งลาว นั่อืม นั่นไง นั่นไง นไงสุดท้ายเนี่ยตอมันผุดขึ้นมากลายเป็นว่าตัวเขาทำผิด